ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม โอ้อร่อยมาก
กินก๋วยเตี๋ยวอะไรกันน่ะ หนู เห็นทุกคนได้กินมาม่า เดี๋ยวเอา มาให้กิน
ไม่ใช่อะไรนะบะหมี่อันยองอะ
หนูดูอยู่หนูก็เป็นแบบเอ้ยทำไมไม่ได้มาวันนี้เขาเอาอันยองมา
ยองใช่ไหม หนูเห็นทุกคนนั่งกินกันอย่างนี้เลยอะ

แล้วพี่มดก็คือโชว์เส้นแบบยิ่งมาก
นี่แต่วันนี้สิ่งหนึ่งอะกัญชาก็กัญชาเถอะ
คุณเห็นไหมว่าวันนี้อ่านข่าวแล้วเศร้าเกี่ยวกับมะเร็งปอด
แล้วทำให้รู้ว่าต่อวันเนี่ยเมย์รู้ไหมว่าคนไทยต่อวันอะ

ที่คนใกล้ตัวของรถเมย์ที่เห็นเนี่ยคือบางคนเนี่ย

แสดงว่าไอ้ทฤษฎีที่ว่ามะเร็งมันอยู่กับมนุษย์ทุกคนมันเป็นเรื่องจริง
อยู่ที่ว่าภูมิคุ้มกันคุณอ่อนเมื่อไหร่

แม้กระทั่งคนที่ค่อนข้างแข็งแรง
แม้กระทั่งสุขภาพดีดูแลชีวิตดีกินอาหารคลีน

ดูแลตัวเองทุกอย่างเลยอะคือ

อันนี้พูดในฐานะตัวเองสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์นะ

ถ้าเขามีบทวิเคราะห์ว่ากัญชามันยับยั้งมะเร็งไม่ให้โต

อันนี้คือภาษาชาวบ้านไม่ใช่ภาษาแพทย์ก่อนนะ
เขาบอกวันนี้เรากินของปิ่งอย่างเรากินทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย

เราพูดกันมาเสมอว่ายิ่งหายใจเยอะ

เฮ้ย เมื่อมะเร็งมันอยู่รอบตัวแล้วจริงอะ

เรายับยั้งไม่ให้มะเร็งโตได้อะ

แต่วันนี้สิ่งที่คนติดตามข่าวคือ
เรื่องของคุณหมอกฤต ไทยค่ะ คุณหมอค่ะ

คือคุณหมอเขาเป็นเจ้าของเพจสู้ดีวะ
เพราะว่ามันเนื่องมาจากว่าเขาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการป่วยของเขา

ปกติแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าสุขภาพดี

ออกกำลังกายเล่นกีฬา

เครื่องดื่มแอลกอฮอลซึ่งบอกเลยว่าน้อยมาก
คุณหมอก็บอกว่าเขาทำงานในสภาพแวดล้อมที่เรียกว่าไม่เครียดด้วยนะคะ
นอนสี่ทุ่มตื่นหกโมงเช้ามานี่คือมาอ่านหนังสือมาทำวิจัย
สอนนักศึกษาแล้วก็ไม่ได้เข้าเวร

การงานอาชีพเรียกได้ว่ากำลังไปได้สวย
จะอดทนเรียนแพทย์เฉพาะทางจบ
พร้อมกับปริญญาโทวิทยาการข้อมูลอีกใบหนึ่ง
เพื่อที่จะมาทำงานเป็นอาจารย์แพทย์ตามที่เขาฝันเอาไว้
กระทั่งเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาไอค่ะ
ไอมีเสมหะไอแห้งบ้าง
ไปตรวจโควิดก็ไม่เจอ
ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าไปรักษาก็คือ

ระหว่างนี้ก็สามารถเล่นกีฬาได้ตามปกติ
ก็จะมีแค่เรื่องไอที่ไม่หายสักที
ตัวคุณหมอเองเขาเลยตัดสินใจไปตรวจอย่างจริงจัง

ก็คือเป็นวันที่เขาไม่มีตารางงาน
ก็เลยถือโอกาสว่าเอาล่ะไปตรวจสุขภาพ
จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมื่อ
ฟิล์มที่ปอดเนี่ยค่ะข้างขวาของเขาเนี่ยเหลืออยู่ครึ่งเดียว
ลักษณะมันเหมือนกับมีก้อนกับน้ำอยู่ในปอดด้านขวา
ส่วนปอดด้านซ้ายเนี่ยค่ะก็มีก้อนเล็กอยู่อีกแบบเต็มไปหมดเลย
หมอเขาบอกว่าแม้ว่าเขาคิดว่าเขาเนี่ยอายุน้อย
มันไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเลยสุขภาพก็จะแข็งแรง

เอาชิ้นเนื้อมาตรวจตรวจขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้าที่สมอง
ผลมันก็ออกมาว่าเป็นมะเร็งปอด
แถมมันเป็นระยะสุดท้ายด้วยนี่คุณหมอเล่าให้ฟังนะคะ

ส่วนปอดด้านซ้ายเนี่ยก็คือ
มันมีแบบกระจายกันไปอีกแบบหลายจุดเลยอะค่ะ

โชคดีที่ไม่มีอาการทางสมองอะไร
ทั้งที่ตำแหน่งที่มันกระจายไปเนี่ย
สามารถที่จะทำให้แขนขาอ่อนแรงชา

หรือแม้แต่เสียการมองเห็นไปเลย
ซึ่งคุณหมอเขาได้รับการรักษาที่ดีที่สุดนะคะ

แล้วก็มีการขอบคุณอาจารย์ที่ให้ความช่วยเหลือมากขนาดนี้
แล้วก็บอกต่อบอกว่าผมมีสุขภาพที่โคตรแข็งแรง
มีการงานที่โคตรมั่นคงและมีอนาคตที่สดใส
มีสังคมมีความสัมพันธ์ที่อบอุ่น
รายล้อมไปด้วยผู้คนที่แบบสุดยอดแล้วก็น่ารัก
กล้าพูดว่ามีแต่คนรักมากกว่าคนเกลียด
โดยผมมีช่วงชีวิตที่ผ่านมามันโคตรดี
ไม่มีอะไรที่อยากจะย้อนกลับไปทำเลย
อย่างไรก็ตามผมใช้เวลาหนึ่งเดือนไปกับการรักษา
หลังได้คีโมเนี่ยเขาก็ติดโควิด
แล้วก็ต้องตั้งหลักชีวิตใหม่
คุณหมอบอกว่าถ้าวันหนึ่งที่ผมไม่อยู่แล้ว
ตัวตนของผมจะยังอยู่ตลอดไปมันคงจะดีมาก
ถ้าการมีชีวิตที่สั้นของผม
สามารถเป็นพลังให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป มีเพจสู้ดีวะคือเนี่ยค่ะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆ
ใช่คือเพจนี้เขาบอกว่ามากคือดังข้ามคืนเลยอะพอคนเห็นแล้วคนก็ช่วยกันแชร์
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่หนึ่งคนเห็นแล้วก็แบบ
เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้ยังไงในเมื่อเขากำลังจะไปถึงจุดรุ่งเรืองสูงสุดของชีวิตชีวิต
แล้วอยู่มาเจอเหมือนแบบหล่นตุ๊บลงมาแบบนี้
เพราะว่าเป็นแพทย์ที่เชียงใหม่แล้วเป็นแบบเพื่อนที่รู้จักกัน

ก็แบบอารมณ์ดีมาก
เพราะเขาถึงบอกชัดเจนว่าเขาเชื่อมั่นว่ามีคนรักมากกว่าคนเกลียด

ก็คือเหมือนก็คือเป็นเด็กกรุงเทพแล้วไปเรียนที่เชียงใหม่ไง
คือหลายคนส่งกำลังใจให้จริงทุกคนส่งกำลังใจ ตอนแรกคนก็มองว่า

ที่เป็นที่อยู่ที่เชียงใหม่เหมือนกันก็เป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย
หลายคนก็เลยบอกเอ๊ะมันเพราะอากาศแบบหลักหรือเปล่า

ถึงเวลาแล้วยังที่ประเทศไทยกับเมืองใหญ่
ไม่แต่อันนี้เราก็พูดกันมาเหมือนไปพูดเล่น

ว่าเฮ้ยเรามาถึงยุคที่แบบว่า
ยิ่งหายใจยิ่งมีโอกาสเป็นมะเร็ง
คือจริงเรื่องนี้เขาก็พูดมานานแล้วเหมือนกัน

คนส่วนใหญ่ที่เป็นมะเร็งปอดไม่ใช่คนสูบบุหรี่ด้วยซ้ำ
หรือว่าแบบสูดควันของคนที่เขาสูบบุหรี่อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้โอเคมันหลายพื้นที่

คืออากาศโลกมันก็เลวร้ายลงทุกวันทุกวัน
มลภาวะก็เยอะขึ้นทุกวันทุกวัน

คือก็เนี่ยก็ดูแลตัวเองแต่มันก็เป็นปัจจัยหนึ่ง
พี่บางทีเราไม่รู้ว่ามันจะเกิด
โดยเห็นต้นต่อมันมาจากอะไรเอาตาม

แล้วก็ในฐานะที่ตัวเองมีเพื่อน

อืม อืม

เราส่งกำลังใจให้นะคะคุณหมอ
คุณหมอกฤทัยหลายคนเชื่อมั่นว่า
ส่งกำลังใจให้คุณหมอสู้ดีวะนี่แหละ

เห็นพี่หนุ่มก็เขียนโพสต์ลงไป
แล้วก็มีหลายคนเนาะ ส่งกำลังใจให้

แบบว่าอารมณ์ดีมาก เพราะเขาคิดเราว่า แฟนก็น่ารักเขา ไม่แล้วเด็ก

สิบแปด ใช่ จริง เนอะ ฟังแล้วก็ช็อกแบบว่า
ขนาดเป็นหมอเขาต้องตรวจสุขภาพบ่อยกว่าพวกเราหรือเปล่าวะ

นี่พูดถึงเรื่องสุขภาพอีกอันหนึ่งคุณผู้ชม
พอดีมีคุณหมอจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยวอร์ชิงตันที่เซนหลุย
เขามีการระบุเรื่องของโควิดอันนี้เราเล่าให้ฟังนิดนึงเนาะ
เขาบอกว่าการติดเชื้อโควิดซ้ำเนี่ยมันเพิ่มโอกาสที่อาจจะทำให้คุณเป็นหนัก

ดังนั้นเนี่ยบางคนอย่างที่บอกไปติดโควิดมาแล้ว

แต่จริงพอบางคนเนี่ยกลายเป็นว่าครั้งที่สองมันเป็นมากกว่าครั้งแรก
อาการมันดูแบบหนักกว่าดังนั้นก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วย

คือออกมาว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบไม่ได้รับการฉีดวัคซีน

หรือแม้กระทั่งคุณฉีดเข็มกระตุ้นไปแล้วก็เถอะ
ผลวิจัยเนี่ยค่ะคือข้อมูลตั้งแต่หนึ่งมีนาคมสองพันยี่สิบถึงหกเมษายนนะคะ
ก็คือจากผู้ป่วยสี่แสนกว่าคนที่ติดโควิดหนึ่งครั้ง
แล้วก็สี่หมื่นกว่าคนติดเชื้อตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป
รวมไปถึงผู้ที่ไม่เคยติดเชื้ออีก ห้าจุดสาม ล้านคน
คือข้อมูลมันแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อซ้ำเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตมากกว่าสองเท่า
แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมากขึ้นถึงสามเท่าทีเดียวอะค่ะ
เมื่อเทียบกับผู้ติดเชื้อโควิดที่ติดเพียงแค่ครั้งเดียว
ดังนั้นอย่างที่บอกไปคือมันมันเสี่ยงที่จะแบบเกิดปัญหาที่ปอดปัญหาที่หัวใจไตเบาหวานกล้ามเนื้อ
ไปถึงสุขภาพจิตแล้วก็ความผิดปกติของระบบประสาทด้วยนะคะ นี่แหละ
เอาละนั่นก็คือข่าวที่ใกล้ตัวเนาะบางทีเมื่อก่อนเราฟังแล้วอุ้ย
เรายังไม่แก่มากเรายังไม่ห้าสิบมะเร็งอยู่ไกลตัวเราผิดผิดจริง
เปลี่ยนเป็นมะเร็งอยู่ในตัวเราแต่มันจะเกิดเมื่อไหร่ เมื่อไหร่เท่านั้นมันจะแจ็คพอตแค่นั้น
เมื่อไหร่แค่นั้นเอง เนาะ วันนี้ประเทศไทยเราเปิดตัว ค่ะ อืม
แล้วก็เปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะฮะค่ะซึ่งดีใจไหมดีใจอืม
เขาบอกสิบพฤศจิกายนเนี่ยเที่ยวบินลงติดต่อกันชั่วโมงละนะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเที่ยวบิน เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้
ผู้โดยสารในช่วงนี้ ในสุวรรณภูมินะฮะจะตกชั่วโมงละ สามพัน คน
ปริมาณผู้โดยสารรวมควรจะดีใจฉันเห็นภาพนี้แล้วฉันรู้สึกโอ้ย
เราต้องรอดอืมผู้โดยสารขาเข้าอะนะฮะทางอากาศเนี่ย
วันเดียวนะวันเดียวนะตัวเลขอยู่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน โอ้
เป็นคนต่างชาติเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน คน
ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะเราย้อนกลับไปก่อนที่จะมีโควิดระบาด
ประเทศไทยเราเคยสุวรรณภูมิเนี่ยเคยรับนักท่องเที่ยววันละประมาณหกหมื่นคน
เพราะฉะนั้นถ้าสถามว่ามันคือข่าวดีของระบบเศรษฐกิจไทยหรือไม่
ค่ะ ก็ยอมรับว่าเป็นข่าวดีส่วนใหญ่เนี่ย
เขาเฉลี่ยกันออกมาเนี่ยนะฮะอินเดียเยอะอินเดียเยอะ
เกาหลีใต้เยอะซิงคโปร์เยอะมาเลเซียเยอะอเมริกาแล้วก็อื่น
แปลกคนไทยไปเกาหลีเยอะเขาก็มาบ้านเราเยอะเหมือนกัน
ถูกต้องไหม สิงคโปร์แรกๆเป็นประเทศที่แบบว่าเขามาเที่ยว
ทุกคนจะออกนอกประเทศไปใกล้ๆกว่า สิงคโปร์ ก็สิงคโปร์ ก็เริ่มเยอะแล้ว คนไทยก็ไปเยอะ เออ ใช่ เขาก็มา
มาเลเซียแต่ฮ่องกงเขายังไม่เปิดเต็มตัวเขาบอกจะเข้าฮ่องกงทีเนี่ยโอ้
จะไปไหว้ปีชงปีเชิงจะไปหมุนกังหันกันเนี่ยยังยากอยู่อืม
บางกลุ่มเนี้ยที่เข้ามาใช้ไทยในการทำธุรกิจผิดกฎหมายซึ่งทางตำรวจเนี่ย
เขาได้เน้นย้ำให้ตมเนี่ยเพิ่มความเข้มในการคัดกรอง
ตอนนี้ต้องดูนะฮะ จะมีการปิดทาง
ไม่ให้วิ่งกันเยอะพอสมควร วันนี้วันนี้วันนี้เริ่มซ้อมแล้ว
วานนี้ซ้อมค่ะเมื่อวานมี ใช่แล้วก็มีอีกรอบหนึ่งวันที่สิบสอง เหมือนแล้วมันมีสิบสองวันที่วันที่สิบสองอยู่
คุณแม่หยุดไหมล่ะแถวแถวตึกแม่พอดี
ตึกฉันให้ work from home ค่ะ โอ้เลิศ
ไม่เพราะมันอยู่ตรงนั้นพอดีไงมันอยู่ใกล้ศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริ
ไปอีกนิดเดียวเขาเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินแม่ยังตรงเส้นนั้นน่ะ
เส้นตรงยาตรงนั้นเขาลงหรือยังอะยังเนอะ
ประชาชนตื่นเต้นลงไปเร็วมากเหมือนเสกได้
เนอะสวนเสือแบบว่าเนรมิตเลยอะ

ที่เขานี่ไหมทาถนนไอ้ม้าลายแม่มันตกใจว่านี่ประเทศไทยหรือเปล่า

ถ้าจะทำ ถูกเร็ว

อย่าให้เอเป็กจัดทุกจังหวัดเลยแม่จริง

ผู้นำใครมาบ้างฉันเห็นแต่เมนูอาหาร

ใช่สีจิ้นผิงชัดเจนแน่นอน ตอบรับชัดเจน

ใช่ไม่รู้ว่าจะมีการหารือแบบนอกรอบหรือเปล่า

เรื่องห้าเสือจีนเทาสีเทานักธุรกิจนายทุนจีนคือตอนนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือตำรวจอะค่ะเขาออกนโยบายชัดเจนเลยว่า
เขาจะกวาดล้าง พวกธุรกิจเถื่อนธุรกิจสีเทาที่มีนายทุนจีนอยู่ข้างหลัง เนี่ยค่ะเขาบอกว่าจริงๆมันมีส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน เอาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้ได้ก่อน

เป็นคนจีนที่เข้ามา
ลงทุนทำธุรกิจผับศูนย์เหรียญบ่อนศูนย์เหรียญ

คราวนี้มันกลับมาใหม่แต่มาในรูปแบบผับรูปแบบ

เงียบไป เออแต่เขารี

Return ยังไม่ได้เพราะประเทศจีนยังมีนโยบายว่า

ถ้าสมมุติเขาออกมาบางทีการจะกลับเข้าไปอาจจะไอ้นี่
ใช่แต่ว่าตอนนี้มันยังมีนักท่องเที่ยวจริง

สองคือคนจีนสวมบัตรประชาชน
คนไทยที่ยังไม่ตายด้วย
ทั้งที่คนจีนพูดไม่ได้เลยสวมบัตรสวมพาสปอร์ตอะไรอย่างนี้ค่ะ

ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราทั้งยาเสพติด

ปกติเราเปิดเมมบุ้งเมมเบอร์นี้อย่างที่บอกวันนี้

บาทแต่วันนี้ยาบ้าเหลือสองบาท

ที่มีการไปบุกจับผับคือขยายผลจากพัทยามานะคะ
ไปบุกจับผัดผับที่ชื่อว่าจินหลิงอยู่ย่านยานาวา

มีต่างชาติชาติอื่นประมาณสองสามชาตินิดเดียวเอง

พนักงานทุกอย่างเป็นคนจีนหมด

ผับจีนบุรีเป็นบุหรี่จีน
สรุปคนไทยมีหน้าที่รับรถ
ถูกต้องชื่อผับจินหลิงอยู่ยานาวา

ปกติสมัยพี่เมื่อก่อนพี่รวยพี่เปิด member เหล้า
เป็ดเหมือนบ้านเราสิบขวดห้าขวด
แต่อันนี้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาจนอายุสี่สิบกว่าเนี่ย

ก็เพิ่งเห็นเมมเบอร์ยา
คุณเสพไม่หมดคุณฝากไว้ก่อน

เออมันไม่ใช่แบบว่าเอามาแล้วเอามากระจายที่นี่อะนึกออกป่ะคะ
เขาก็เลยมีการจับมีการขยายผลกันมีทั้งรถหรูที่สวมทะเบียน
ขยายผลมาเรื่อยนะคะจนไปเจอว่า
อ้าวมีตำรวจช่วยเหลือผู้ต้องหานี่
ผับเนี้ยคดีเนี้ยตำรวจช่วยเหลือให้แบบมีการผัดฟ้องศาลให้มีการได้ประกันตัวในชั้นศาล
แล้วก็เรียกรับเงินด้วยสุดท้ายแล้วก็คือได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ถึงขั้นประกาศเป็น นโยบายเป็นปฏิบัติการชื่อว่าล้มไม้ค้ำลิดกิ่งก้าน
คือจะไล่จับธุรกิจสีเทาที่มีในทุนจีนอยู่เบื้องหลังทั้งหมด

ตอนนี้มันมีรายชื่อห้าเสือจีนเทามาที่คุณชูวิทย์เขาออกมาพูดกันอยู่ใช่ไหมคะ
มีชื่อเดวิดมีชื่อฉางเฟย์มีชื่อโทนี่ชื่อเอี่ยว
และอีกคนที่ยังไม่ขอเปิดเผยชื่อ
เขาก็ขยายผลกันไปจากห้าชื่อนี้
ล่าสุดวันนี้จากปฏิบัติการนี้ค่ะมีการไปบุกตรวจค้นบ้านย่านลำลูกกา
เขาบอกว่าเป็นบ้านใหญ่เลยเป็นบ้านที่แบบจริงออกขอหมายจับไปตั้งแต่วันก่อนแล้ว
แต่ไม่ได้สักทีจนต้องมีการไปติดตามพฤติกรรมบ้านหลังนั้นนะคะ
แล้วก็มีการเจอรถต้องสงสัยที่ขนแอลกอฮอลเถื่อนคือหนีภาษีเข้ามา
ถึงสามารถขอหมายเข้าไปตรวจค้นได้แล้วนี่คือบ้าน
บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าแล้วหน้าบ้านมีตราอะไรอยู่รู้ไหมคะ
หน้าบ้านมีตราสัญลักษณ์โลโก้สมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ติดอยู่ด้วย
บ้านหลังนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นบ้านของนายเซาเซียนโปนายทุนจีนรายใหญ่
แต่ตรวจสอบไปเอ้าสวมบัตรประชาชนคนไทย
เรื่องนี้พลตำรวจตรีพันธนะนุชชนานะคะเป็นคนนำกำลังลงพื้นที่ไปตรวจ
เป็นผู้เช่าแล้วก็เป็นเจ้าของรถหรูที่มีอาการปลอมแปลง

ใช่เขามีรถไฟเป็นแบบเขาบอกแบบจำลองค่ะ
ใช่จอดเอาไว้แต่ว่าคนนี้มันมีประเด็นคือ
เขามีรถหรูที่โดนสืบเนื่องมามีรถหรูแล้วก็
ดัดแปลงเป็นคล้ายๆรถทูตอะค่ะแล้วในทุนแก๊งนี้นะเขารถมีไซเรนนะ มี รถตำรวจนำ ซึ่งตำรวจว่าที่ทำเนี่ยคือทำทำขึ้นเองอะของปลอมหมดเลย มีรถ ตำรวจด้วยใช่ มีชุดทาง
มีครบหมดเลย พี่ว่าอันนี้ตกใจแล้วใช่ไหมไปเจอที่อู้ตายเห็นไหมล่ะมีธงมีเทิงด้วย บอกแล้วว่าดัดแปลงเหมือนรถทูต
เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้หมดเลยเขาก็เลยต้องลงพื้นที่
เขาถึงอยากใช้คำว่ากวาดล้าง

หนึ่งในนั้นไม่มีสัญชาติด้วยค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าในบ้านไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
แต่เขาเห็นว่ามันมีช่องลับ
ที่มีการขนของออกไปแล้วก่อนหน้านี้

ครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินขนาดใหญ่กว่าหนึ่งไร่
อาคารสี่หลังแล้วก็ไอ้เรื่องรถไฟฟ้าจำลอยรถไฟเนี่ย
ว่ามันมายังไงอะไรยังไงแบบไหน
เนี่ยชัดเจนมีไซคือครบเลยอะ
แต่ตำรวจบอกไม่ใช่ของตำรวจทำขึ้นมาเอง
เดี๋ยวต้องตรวจสอบทุกอย่างทั้งการครอบครอง
เรื่องของไอ้นี่ด้วยโลโก้สัญลักษณ์สมาคมพ่อค้าไทย
พระบรมราชุปธรรมเนี่ยได้มายังไงคุณอยู่ในสมาคมเหรอ

เหมือนเมืองจำลองอยู่นะแม่มีทุกอย่าง
ฉันไปเจอที่เขาบุกจับนี่ที่เขาบอกเข้าไปนี่

มีรูปผู้นำต่างถูกต้องไหม

มีรูปผู้นำทุกประเทศมีทงทุกประเทศ

เขาบอกตำรวจเข้าไปยังตกใจอะ

เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นกรรมการในสมาคม
แต่เป็นที่ปรึกษาให้สมาคม

ที่เป็นบริษัทซื้อขายอาวุธด้วย

คุณมีการได้รายรับรายจ่ายอะไรกับสองบริษัทนี้ไหม
เพราะมีทรัพย์สินมูลค่าหลายรายการในการครอบครองอยู่

ในการออกเอกสารทางราชการหรือว่าบัตรประชาชน
ที่ว่าไปปลอมบัตรคนเป็นอยู่ที่อำเภอปานาเละ

ก็จะต้องตรวจสอบอีกว่ายังมีอีกไหม
มีพาสปอร์ตปลอมอะไรอีกหรือเปล่า
คือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตำรวจเอาจริง

ว่ามันก็เป็นนโยบายจากทั้งพลเอกประวิทธิ
พลเอกประยุทธ์ด้วยในเรื่องการกวาดล้างยาเสพติด
เอาให้ตำรวจรู้ก่อนว่าบ่อนอยู่ไหนอะ

ก็พบตรบอกว่าตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเดือน

ตั้งแต่รับตำแหน่งเดือนตุลาคม

ยังไม่เจอใช้คำว่ายังไม่เจอ
หนูหนูไปห้วยขวางไป

ให้ผอบตรไม่ก็เห็นหนูชอบลงพื้นที่หนูเอา

ก็นี่ไงก็ขนาดตอนที่จับผับเนี่ย
ก็ยังมีตำรวจตำรวจเป็นคนแถลงเองว่าตำรวจช่วย

เราเตอร์หรืออะไรเนี่ยมันอยู่เมืองนอก เรา ปราบปรามยากอืม
แต่บ่อนวันนี้มันแจกกันสดในเมืองไทย
ช่วงนี้มีปล้นบ่อนกันตลอดเลย
เราก็จะเห็นว่าอ้าวมีข่าวป้นบ่อน
ก็ เหมือนกับเอาจริงๆ อย่างวันเนี้ยตำรวจบอกว่าไม่มี
น้องน้องหมอที่เชียงใหม่อย่างนี้
เขาจะเป็นประโยชน์ต่อคนภาคเหนือมากเลยนะ

ทุกคนที่เขาเป็นคณะกรรมการ
เกี่ยวกับแบบว่าขอทวงคืนอากาศบริสุทธิ์
เมื่อก่อนเนี่ยเราคิดถึงอากาศบริสุทธิ์เนี่ย
เราจะต้องคิดถึงไปภาคเหนือไปเชียงหมงเชียงใหม่อย่างนี้
อย่างสอสอท็อปคนหนึ่งที่แบบว่าเขาอยู่เชียงใหม่
เขาเป็นคณะกรรมการแบบทวงคืนแบบอากาศบริสุทธิ์อืม

อย่างน้อยอะวันนี้ข่าวของหมออะ
หมออายุยี่สิบแปดที่เป็นมะเร็งปอดนะ ค่ะ
ทุกคนจะต้องทวงคืนอากาศให้กับมนุษย์ทุกคน
ที่ไปเชียงใหม่ฉันใดฉะนั้นบ่อนในเมื่อรู้ว่าบ่อนน่ะ
วันนี้มันมีอะ ธุรกิจผิดกฎหมายมันมีหมดเลยอะ
นี่ล่าสุดนี้เขาบอกว่าที่ไปตรวจสอบดูค่ะ
หมู่บ้านแถวลาดกระบังหมู่บ้านแถวไหนที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆบ้านราคาหลังละแบบยี่สิบสี่สิบล้าน
คนจีนไปกว้านซื้อพี่มด ไปซื้อ เงินสดสิบแปดหลังรวดหลัง ซื้อทั้ง หมู่บ้าน
ประมาณยี่สิบล้านอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบซื้อรวบอะแล้วก็ไปตั้งเป็น
ถิ่นฐานเป็น ฐานปฏิบัติการอยู่แบบนั้นเลย เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้ว
ต้องเอาจริงเอาจังแล้วแหละเรื่องเนี้ย หรือเพราะมีปัญหานี้เยอะ
เขาก็เลยจะออกไอ้พรบเรื่องที่ดินขึ้นออกมาหรือเปล่าแม่
ก็นี่เขาถึงถอยแต่ถอยคำว่าถอยเนี่ยอีกสิบห้าวัน
เขาไม่ได้หยุดแล้วหยุดเลยนะ เพราะยังไงก็คือเหมือนแบบ
คล้ายๆว่าอะหยุดไม่ได้แล้วอะก็ทำให้มันถูกต้องซะอย่างเงี้ยเหรอ หืม

ล้านหนึ่งไร่คือตอนนี้คนจีนเข้ามาเต็มไปหมดแล้ว
ก็คือแบบในเมื่อหยุดไม่ได้ก็ทำให้มันถูกต้องซะ
ไม่แต่อันนั้นเขาซื้อแค่บ้านเขาไม่ได้ซื้อที่นี่ถูกไหม

ไม่ทำให้มันถูกแต่ว่ามันก็เป็นธุรกิจสีเทาอยู่ดี

ถ้าคุณคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าสิ่งที่กลัว
ถามว่าวันหนึ่งเราให้คนต่างชาติเข้ามาซื้อ
บางคนอย่างช่างทำผมฉันน่ะขวางโลกไงเธอถาม
ทำไมฉันก็งงอยู่เหมือนกันทำไมคะเธองงอะไรคะ
อย่างคนรวยทำไมเขาไปซื้อบ้านอังกฤษอเมริกา

ถูกต้องป่ะแบบนานทีเขาไปซื้อเป็นการลงทุน

ให้คนมาลงทุนที่บ้านเราหมด ในหมู่บ้าน
แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานเราล่ะโอเค
เศรษฐกิจห้าปีสิบปีแรกยอมรับว่าดี
เพราะจะมีการใช้เงินอย่างน้อยก็ต้องสร้างบ้าน
อิดปูนข้าวสารเราต้องขายดีทุกอย่าง
น้ำมันพืชเพราะเขาต้องกินของบ้านเรา
แต่ในขณะเดียวกันวันหนึ่งที่ลูกหลานอะ
เนี่ย อีกสิบปี น้องโตขึ้นมาปุ๊บ

แล้วคือเขาบอกว่าช่วงแรกอะนโยบายคือ
ดูดนักลงทุนเข้ามาเพื่อสร้างรายได้
แล้วว่าหมุนเวียนเศรษฐกิจของประเทศ

นั่นไง กระทั่งผับวิบวับวิบวับ
ทำให้เห็นว่าเฮ้ยสรุปแล้ว
คนไทยเป็นได้แค่คนรับรถ
เป็นคนรับแม้กระทั่งเด็กเสิร์ฟเอ่ย
เหล้าบุหรี่ทุกอย่างเขาเอาเข้ามาจากบ้านเขาหมดเลย

ถูก ใช่เป็นยาเสพติดสัญชาติยี่ห้อเขาด้วยนะ
เขาถึงใช้คำว่าศูนย์เหรียญไงเพราะว่าเงินไม่ได้เข้าประเทศเลย
อาจจะเข้าบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้
เพราะว่าตำรวจบอกแล้วว่าไม่มีคนไทยช่วยทำไม่ได้

มันก็จะเข้าแค่กลุ่มคนที่ไปเป็นแบบลูกมือให้เขา
เขายังไม่ใช้คนไทยเลย อืม ใช่จริงจริงถ้าเป็นทั้งร้านถ้าเป็นแบบ
เหมือนมาสูบจากของเราแล้วเอาของเอาเข้าตัวเองแบบนี้

งั้นก็คือยังไงเราก็โดนสูบเลือดไปเรื่อย
แต่นักลงทุนดีเขามีไหมมี
แต่ปรากฏว่าในคนดีมันจะต้องมีคนชั่วอยู่แล้วถูกป
ถามว่าเขามาทำแบบว่าเอาเทคโนโลยงเทคโนโลยีเข้ามาเยอะไหมมีแบบเทคโนโลยีใหม่อะเยอะ
แต่ในขณะเดียวกันไอ้ความชั่วทั้งหลายก็เยอะ
มันต้องเวทเอาง่ายวันนี้คนที่เป็นรัฐบาลจะต้องเวทบันลานให้ได้
ว่าทำยังไงอะไรคือผลประโยชน์ของคนไทยแค่นั้นเอง
แรกอาจจะยังเป็นแบบเข้ามาเป็นลักษณะเหมือนมีร่วมทุนร่วมหุ้นกับคนไทยไง
แต่ในกรณีหลังที่เราเห็นมามันกลายเป็นเหมือนอ้าวปลอมแปลงปุ๊บ
สุดท้ายมันกลายเป็นว่าทั้งหมดอะ ไม่ใช่คนไทยเลยไงอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าเลยใช่

ก็คืออย่างที่พี่มดว่าแหละอะไรที่ทำให้ประเทศดีและคนด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ประเทศอย่างเดียวนะประเทศและคนด้วย
เพราะถ้าประเทศดีแล้วคนไม่ดีประเทศก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
เขาบอกโอเคล่ะถามว่าข้อดีมีไหม
บอกว่าถ้าสมมุติวันหนึ่งเราเอาวิวัฒนาการของเขามา
อย่างเธอปลูกข้าวปลูกผลไม้

ฉันรักคุณ เพราะว่า

เราเอาวิวัฒนาการของเขาหรือแบบเอาเทคโนโลยีของเขามาได้
มันก็ดีแม่ไอ้เต้าจีนเยอะมาก

ก็ตึกบางนาที่เมื่อก่อนบอกอู้คนไทยกลัวผีหลอกผีหลอก

คนจีนก็ซ่อมสวยสวยเธอ

อืม

ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของสาวหล่อ
ที่เมื่อวานพี่หนุ่มมีการเล่าให้ฟังนะ
ที่บอกว่ามีการเข้าไปแจ้งความดำเนินคดี
กับแบบว่าสองสามีภรรยาที่เขาบอกว่า
อ้างว่าตัวเขาเองถูกข่มขืนเนอะ
แล้วก็บังคับขู่เข็นให้ใช้ชีวิตอยู่กัน
แบบสามคนแบบผัวเมียอย่างนี้ค่ะ
ก็คือทางทนายความของสองสามีภรรยา
ที่เมื่อเราถามว่าเขาจะออกมาพูดอะไรไหมค่ะ
คือมีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวเรื่องนี้เลย
ออกมาพูดกับสื่อมวลชนนะคะระบุบอกว่า
เรื่องนี้ถือว่าสาวหล่อเป็นชู้กับเมียเจ้าของบริษัท
ก็คือระหว่างคบหากันก็มีการพูดจาขอความเห็นใจ

ไม่น้อยกว่าห้าแสนบาทพร้อมกับทรัพย์สินต่างนะคะ
กระทั่งว่าถูกเจ้าของบริษัทจับได้เมื่อช่วงต้นปี
หลังจากนั้นนะคะฝ่ายชายเขาก็เลยมีการเสนอสองทางเลือก
ก็คือต้องคืนเงินรวมทั้งทรัพย์สินที่ได้ไป
หรือหากรักภรรยาของผู้เสียหายมาก
เอาถ้าอย่างนั้นมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเลย
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีการตกลงมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน
ลักษณะชายหนึ่งหญิงสอง
ก็มีการอาศัยอยู่บ้านเดียวกันนะคะมีสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการมีเพศสัมพันธ์กัน
โดยความสมัครใจยินยอมกันทุกฝ่าย
รวมทั้งมีการไปเที่ยวตามสถานที่ต่างด้วยกันอย่างเปิดเผย
ต่อมาเนี่ยฝ่ายสาวหล่อเองเขาก็มีการร้องขอ
ให้มีการทำสัญญาเป็นหลักฐานในการอยู่ลักษณะชายหนึ่งหญิงสอง
เพราะกลัวว่าหากไม่มีการพอใจกันขึ้นมาเนี่ย
อาจจะมีการฟ้องร้องเรื่องของการเป็นชู้
เพราะว่าผู้เสียหายทั้งสองคนมีทะเบียนสมรสด้วยกันอยู่
ก็เลยทำข้อตกลงเพื่อป้องกันตัวเอง
โดยมีข้อห้ามเรื่องการทำร้ายร่างกายทำให้ชื่อเสียงเสีย
แต่ข่าวที่ออกไปเนี่ยค่ะมันกลับกลายเป็นว่า
มันเป็นสัญญาธาตุทั้งทั้งที่การทำสัญญาเนี่ย
มีข้อตกลงกันเองโดยไม่เป็นการบังคับหรือขู่เข็น
ทั้งสามคนเนี่ยค่ะคบกันมาสักระยะหนึ่ง
คาดว่าคงจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันระหว่างสองเมียกับหนึ่งผัว
คือทะเลาะกันก็เลยมีการไปกล่าวหา
ว่าเป็นเรื่องข่มขืนกระทำชำราวพยายามออกข่าว
เพื่อเอากระแสสังคมมากดดันพนักงานสอบสวน
ที่ฝ่ายของของทางสองสามีมาชี้แจงในวันนี้เนี่ย
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและพร้อมจะต่อสู้คดีในชั้นศาล
สุดท้ายเชื่อว่าคดีจะจบลงด้วยดีเพราะถือว่าเป็นคนในครอบครัว
แต่มีปัญหาไม่เข้าใจกันเท่านั้นเอง
คือเวลาออกมาพูดปุ๊บทนายออกมาบอกมันกลายเป็นเหมือนกับหนังคนละม้วน
กับที่ เมื่อวานสาวหล่อมีการแบบไปพูดไงพออันนี้ฟังความอีกฝั่งหนึ่ง อืม
เป็นกรณีว่าอ้าว ฝ่ายสาวหล่อเป็นคนร้องขอเองเรื่องของสัญญาให้ทำสัญญานี้ขึ้นมา
เพราะว่ากลัวจะต้องแบบว่าถ้าผิดสัญญากันมีการฟ้องร้องกัน ก็กลายเป็นแบบนั้นเฉยเลย อืม
แล้วแล้วทางสองสามีภรรยาทนายความเขาก็ดันบอกด้วยว่า
ก็ตกลงกันก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบสมัครใจยินยอมก็ออก ไปเที่ยวอะไรด้วยกันเปิดเผยด้วยเปิด เผย ด้วย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคน ให้ตำรวจแล้วแหละ
อ่า ตำรวจก็ ต้องไป สืบสวนสอบสวน เปิดข้อเท็จ จริง เออต้องให้ ตำรวจแล้วแหละว่า มันเป็นคนหนังคนละม้วน คือประมาณว่า ทางฝ่ายผู้ชายแต่อย่างพี่หนุ่มก็พูดแต่แหละ
ไปฝืนใจอย่างฉันอย่างเงี้ยให้ผู้หญิงมาฝืนใจโอ๊ยฉันตีนะเธอ นึกออกป่ะ อืม
ปรากฏว่าที่เขาเอารูปออกมาเอาทุกสิ่งทุกอย่างออกมาเหมือน
เหมือนก็แฮปปี้กันดีนี่ อืมนี่แหละคืออาจจะต้องลงลึกดูว่า
ทำด้วยความเต็มใจหรือทำด้วยการถูกบังคับ
ฝืนใจหรือ ยังไง พี่เชื่อ อย่างนะ พี่เชื่ออย่างนะ
เราไม่รู้หรอกครอบครัวไหนเขาเป็นยังไง เพราะจากภาพอะดูดิ ใช่ จริงๆ ไม่รู้
ก็ดูนั่งดูอืมแต่ว่าภาพมันก็เอาจริงนะมันก็บอกได้แค่ภาพนิ่ง
มนุษย์มนุษย์เราทุกวันนี้มันอ่านจากภาพไง ถูกต้องป่ะ
แต่เราไม่ได้อ่านความรู้สึกเขาได้ไง ถูกเราก็เห็นในสิ่งที่ตาเห็นเฉยๆอะ
เพราะว่าเขาออกคลิปออกมาอย่างเขาบอกว่า ผู้ชายก็พูดมาว่า
ก็มีความสุขนี่แต่ผู้หญิงเขาบอกทุกครั้งที่เขามีอะไรด้วย อืม
เขาร้องไห้เขาไม่ได้มีความสุข เขาไม่เขาไม่ได้เต็มใจ เขาไม่ได้เต็ม
เขาโดนบังคับก็เขาใช้คำว่าข่มขืนบังคับข่มขืนใช่ไหม อืม ข่มขืนบังคับขู่เข็ญ
คือจริงจริงเขาก็คงไม่ได้อยากจะให้มันเป็นแบบนี้หรอกแต่ด้วยความที่อะ
เรื่องมันเกิดเพราะว่าผู้ชายเขาจับได้แล้วว่าคุณไปเป็นชู้กับภรรยาเขาใช่ไหม
พอไปเป็นชู้กับภรรยาเขามันก็จะมีเรื่องของการถ้าถ้าเกิดคุณไม่ตกลงตามนี้
ก็คือมันจะมีการฟ้องร้องกันเขาก็กลัวเรื่องการฟ้องร้องก็เลยยอมเรื่องนี้หรือเปล่าอีก
อืมมันก็เหมือนแบบต่อกันมาเป็นทอดทอดทอดอย่างเงี้ย ผู้ชายกับผัวเมีย
เอาใช้คำว่าผัวเมียดีกว่าเขามีบริษัทโลจิสติกมูลค่าเป็นร้อยร้อยล้านนะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าอ้าวสาวหล่อคนนี้ก็ทำงานอยู่ในบริษัทเขา
ถึงขั้นจะเปิดบริษัทให้หนึ่งบริษัทด้วย

คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่งงมาก
คือถ้าเป็นถ้าเป็นปกติชนที่เคยเคยเห็นกันก็คือสมมุติอะ
มีสามีภรรยาจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กมีชู้หรืออะไรก็ตาม

ถ้าแบบเขาจะตกลงให้อยู่ผัวเมียอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม

แต่อันนี้มันดูยาก
แล้วเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่เพิ่งเดือนสองเดือนนะมันยาก

เออ ก็ ขอข้ามเวลาแป๊บนึงได้ไหมคะ ตอนนี้นะคะในเพจนะคะ
ชักชวนเล่นบอลโลกพนันบอลโลก
ก็ใช่ไง เมื่อวานบอกว่าจะปราบปรามนี่คือ เพจเรา เข้ามาในเพจเราเลยค่ะ
ในไลฟ์เลยเหรอคะนะคะถ้าเกิดคุณยังไม่หยุดทำพฤติกรรมนี้นะคะ
สแปมไปสิเนี่ยขออนุญาตนะคะใกล้บอลโลกแล้ว
ใครที่อยากได้แนวทางดีแนะนำพี่เลี้ยงคนนี้เลยค่ะเขาแจกบอลแม่นมาก

เออ report เลย เข้ามา เพจข่าวใส่ไข่นะคะ
รีพอร์ตไม่ทันหรอกค่ะทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
คุณกล้ามากนะคะเดี๋ยวฉันแฉแฉคุณเลยนะคะ
มีชื่อไหมหรือ นี่ลงชื่อด้วยใช่ไหม มีเลยค่ะ
แต่เราเป็นผู้หญิงชะนีเธอยังมาเล่นภรรยาพนันเพื่อ

นี่ได้นะเออเอา
หนึ่งคนตอนนี้ดังเหลือเกินคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะฮะ

ซึ่งไทยรัฐนิวโชว์เขาเราก็ได้นำเสนอมาตลอดเนาะ

มันก็เกิดจากทัวร์จีนนั่นแหละคุณชูวิทย์ก็ออกมาแฉ
เกี่ยวกับว่าโอเคละเกี่ยวกับโครงการ

ปรากฏคุณสันทนาบอกเฮ้ยทำไมคุณทำอย่างนี้
แล้วตัวคุณล่ะทำถูกแล้วเหรอ

วันนี้ก็แบบมีการท้ากันชกกันใช่ไหมฮะ

ที่สอนอทองหล่อค่ะก็คือตั้งแต่วันก่อนนะ
คือแรกเริ่มเจอกันที่หน้าโรงแรมเดวิดใช่ไหมคะ
ตอนที่ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจคุณสันทนาไปด้วย

เออนู่นนี่นั่นสักพักทองหล่อ

เดวิดนั่นคือเหมือนบ้านเขาเขาก็ต้อนรับ

เออ สิงสาราสัตว์มาครบนะวันนั้นน่ะ วันนี้ขาดกันโอ้โห
หนูเคยทำรายการคุณชูวิทย์แกเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นความร่างกายคุณชุวิตตื่นตีห้าทุกวันว่ายน้ำนะคะ
วันทุกเช้าว่ายน้ำใช่ค่ะออกกำลังกายทุกวัน แล้วแกฟิตมากเนอะหุ่นเหินอะ
ใช่แล้วคือ เป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วคือเนี่ย เป็นคนที่ออกกำลังกาย

ลูกแต่งงานไปแล้ว ทั้งหล่อทั้งสวยเลยลูกเขาอะ
ก็แต่งงานไปแล้วก็ดูไม่ได้เหรอแม่ไม่มีกฎหมาย
หลังจากทองหล่อแล้วเขาก็มีการโพสต์ไอ้นี่ไงล่าสุดเมื่อคืน
เมื่อคืนมาคะที่โพสต์ภาพของคุณสันทนะที่บอกว่าเขาตามติดนะ
เขาตามติดว่าคุณไปที่ไหนทำอะไรเลือกเบอร์ไหนเขาใช้คำนี้เลยนะ
เขาบอกว่ากูไม่กลัวมึงผมเคยทำอะไรในอดีตทุกคนทราบตกผลึกรอดมาถึงบัตรนี้ได้
ถือว่าเกินคุ้ม ไอ้พวกเทา ไอ้พวกเทา ที่แซงทำตัวขาว นี่ เนี่ย
ขออนุญาตให้ผมจัดการเองรับผิดชอบเอง
เพราะชอบอ้างว่ารู้ไปทุกเรื่อง
เพื่อฟอกขาวใช้กับคนสีเทา
ในการต่อรองเอาผลประโยชน์เข้าตัวเรียกราคาเป็นล้าน
ได้แค่หลักหมื่นก็เอาเข้าบ้านแล้ว
นี่เป็นเรื่องไร้สาระ
ที่ผมจำเป็นจะต้องตบสั่งสอน

หากขึ้นเวทีขอประกาศยืนยันนาทีเดียวไม่ล้มยอมกราบ
หุ่นกันก่อนสงสัยกินหมูกระทะมากไป
ผมมีวินัยฝึกซ้อมทุกวันวันละสองชั่วโมง
ไม่ขาดแม้แต่วันเดียวเอาเป็นว่ากระดูกคนละเบอร์
อย่ามาเปรียบมวยคนละชั้น
ส่วนเรื่องมีสาระที่ผมเปิดประเด็นตำรวจรับไปขยายผล
จัดการสีจีนเทาเขาเรียกว่าจีนเทาอะนะฮะ
ผมกล้าเอาชีวิตที่เกินกำไรเป็นเดิมพัน
ว่ากรอบโกยสูบฉีดสังคมทำร้ายคนไทย

หากไม่เร่งจัดการอนาคต ก็จะเป็นมหันตภัย
ร้ายแรงต่อสังคมและเศรษฐกิจ
คือทุกครั้งก่อนการแฉคุณชุวิตเขาบอกว่าผมต้องมีข้อมูล
อันเป็นประจักษ์ชัดเจนไม่ใช่กั๊กเอาไว้เพื่อต่อรอง
แลกเปลี่ยนผลประโยชน์แม้แต่จีนเทาภาคสองภาคพิษดารเนี่ย
หากไม่เร่งขุดคุยประมูลของหน่วยงานรัฐ
จะมีการหัวมหาศาล หรือตัดราคากันยับจนชนะ
เพราะทุนจีนอาศัยโลแกนขาดทุนวันนี้
เพื่อครองตลาดทำกำไร ในวันหน้า
ก็เนี่ยจริงตำรวจที่เขาบอกว่าเขาเปิดปฏิบัติการตรวจค้นหกผับกลางกรุงเทพใช่ไหมคะข้อมูลส่วนหนึ่งก็เอามาจากคุณชูวิทย์นี่แหละ
ซึ่งหลายคนตอนนี้จับตามองคุณธรรมนัฐ

คือคนไปจับตามองเพราะหนึ่ง

เพราะว่าคุณชูวิทย์บอกว่าคุณสันทนามีพูดขึ้นมา

ก็เลยมีชื่อคุณธรรมนัฐโผล่ขึ้นมาติดอยู่ตรงนี้ด้วย

คือคุณธรรมนัฐไลฟ์สดเลย ใช่
ถามว่าเขารู้จักไหมคุณธรรมนัฐบอกเขารู้จัก

คุณธรรมนัฐก็บอกเขาไม่เคยร่วมธุรกิจด้วย

เห็นไหมอย่างแถวรัชดาตอนนี้โอ้โห

พูดชื่อใช่ไหม หนูตกใจนะเมื่อกี้ เหรอซึ่งเขาบอกว่า

อย่างที่บอกคนจีนเนี่ยเขามีโซโลแกนทุกวันนี้เลยว่า
เขาลงทุนไปก่อนขาดยอมขาดทุนในวันนี้เพื่อทำกำไรในวันข้างหน้า
ผมเคยทำร้ายสังคมและได้ชดใช้ความผิดไปหมดแล้ว
รู้จักแบ่งแยกดีเลวคบคนหลากหลาย
จึงไม่แปลกใจที่มีไอ้บ้ากล้า
มาทุบประตูห้องประชุมโรงพักเพื่อประกาศศักดาว่ากูใหญ่
แต่ขอบอกไว้ก่อนกูไม่กลัวมึง อืมคำพูดคุณชูวิทย์นะคะอืม
แต่วันนี้เรารู้สึกว่าไม่รู้ว่ามีเกี่ยวกับมีคลิปไหมลูกทันไหมลูก
ไม่น่าจะทันใช่ไหมแต่วันนี้คุณธรรมนัฐก็ออกมาพูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า
คือมีชื่อเขาไปเกี่ยวข้องเนี่ย ว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะ กับกับกับทุนจีนหรือ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากลับมาเดี๋ยวเรากลับมาเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งฮะ ค่ะ โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก

เขาใหญ่สะเทือนเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าพลายงาทองกับพลายทองคำเปิดศึกกัน
ช้างชนช้างช้างชนช้างจริงจริงเขาบอกงาหักสองท่อนเลย
คือเราก็ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวลองดูคลิปว่าเป็นยังไงนะคุณ
กำจัดเนอะภายนาตรีนะเธอเนาะ อ๋อเนี่ยค่ะ
ใช่ที่ช้างเตะแม่ไง เธอจะไป

พี่หนุ่มมีหัวเราะ กระเด็นปะ จริงเหรอพี่มด กระเด็นนี่จะเหลือใช่ไหม ไม่มันแต่มันหวิดหวิดไงมันมันไม่
โดนจัง เฉียว ถ้าโดนเต็มๆนี่ก็คือกระเด็นกระดอนเลยแน่นอนอะ ก็อย่างที่โมจะหัวเราะไงคุณแม่ถ่ายอีกค่ะ
ช้างน่ารักค่ะช้างมันถีบฉันเลยเธอ

ผีนี่แหละคุณแม่เข้าไปถ่ายรูปกับอีกา
แล้วแองจี้ก็มัวแต่ถ่ายรูปไงเธอ จะได้ภาพไงภาพมันต้องได้แบบว่าเออ
ไนท์ค่ะตอนนั้น กลับมากลับมา ก็แอบเจ็บนะเธอเท้าช้างตีนช้างถีบเนาะแองจี้เนาะ มีภาพออกในรายการไหม

พี่แม่ตกใจไงแม่ไม่เคยช้างถีบแม่เคยช้างอื่น บ้า ไป ไม่เคยโดนช้างถีบ

ว่าเจ้าหน้าที่พบร่องรอยช้างต่อสู้กัน
คาดว่าจะเป็นพลายงาทองแล้วก็พลายทองคำนะคะ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็พบเห็นทั้งคู่เดินอยู่บริเวณริมถนน
ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ระหว่างที่ทำการอุทยาน
ไปเหวนรกจังหวัดปลาจีนบุรี
ทั้งสองฝ่ายพอเดินมาเจอกันค่ะ
ก็เกิดการต่อสู้ชนกันเนื่องจากว่าโดยรอบบริเวณเนี่ย
กิ่งไม้หักแล้วก็งาขนาดใหญ่
หักเป็นสองท่อนตกอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
แล้วมันก็มีรอยของคราบเลือดที่ใบย่าบนพื้นดินอย่างนี้
แล้วก็ยังไม่พบตัวนะคะแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นงาของช้างตัวไหนหัก
หรือว่าได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ซึ่งหลังจากต่อสู้กันทั้งสองตัวก็หลบเข้าไปในป่า
ตอนนี้ยังไม่พบตัวทั้งคู่เจ้าหน้าที่ออกมาบอกแบบนั้น
แต่ก็คือพบงากับพบ เลือดบนแบบใบไม้ตรงนั้นที่เจอ
นี่ไงงางากำจัดเนอะแองจี้เนอะ
อย่างนี้เขาเรียกว่างากำจัด

เหมือนกำจัดมนต์ดำแล้วน้องให้คุณใส่

แต่ถ้าใครจับไปก็ถ้า มันผิดกฎหมายนี่

เอาคุณผู้ชมค่ะใครที่เล่นทวิตเตอร์อยู่ตอนนี้

คือมันจะดูแปลกตรงที่มีไล่ออกไปบางคนก็เอากลับมาด้วยนะ

คือตอนนี้ข่าวของทวิตเตอร์มันจะมีทั้งเรื่องที่เหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบ
จริงบ้างไม่จริงบ้างคือเราไม่รู้เลยว่าอันไหนคือจริงหรือไม่จริง
เพราะข้อมูลมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบตลอดเวลา
เมื่อวานที่พี่หนุ่มถามเรื่องที่บอกว่าต้องมีการยืนยันตัวตน

อันนั้นคือหมายถึงว่าถ้าใครที่ต้องการจะยืนยันตัวตนของเรา
ก็คือได้เหมือนกัน ถูกเจ็ดเหรียญค่ะ แต่ต้องจ่ายรายเดือน
ต่อเดือน ต่อเดือนต่อคนอะไรอย่างเงี้ยโดย
ต่อเดือนสี่ตีจะสี่สิบอะเจ็ดสี่ยี่สิบ

ใช่ค่ะซึ่งจริงแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ที่สาเหตุที่เขามีการกำหนดให้เป็นจ่ายเงิน

ทุกคนต้องกลับมาทำงานที่ออฟฟิศอย่างน้อยเนี่ยสี่สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์

แล้วก็คือที่มันมีติ๊กถูกข้างหลังนั่นแหละค่ะ
ก็อย่างที่พี่เมย์บอกรายเดือนก็ประมาณเกือบสามร้อยบาทนะคะเก็บเงิน
ซื้อไม่ซื้อยกเลิกไม่ยกเลิกอย่างนี้มันก็เป็นปัญหายุ่งยากมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
ที่ว่าแบบตกลงเป็นเพราะว่าคุณจะยกเลิกจะซื้อตกลงกันแล้ว
ไม่ได้ แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลอีลอนมัสก์ชนะ แล้วแล้วเขาก็ดำเนินการซื้อทุกอย่างหมดไป ตอนนี้ก็เป็นเจ้าของ Twitter แต่ว่าก็
เหมือนกับแก้ปัญหากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ Twitter ตอนนี้ อืมคือจริง ๆ ตัวเจ้าของเดิมที่เป็นผู้ก่อตั้งทวิตเตอร์ตอนนี้เขาก็มีการไปสร้างแพลตฟอร์มใหม่นะคะ มีการไปสร้างแพลตฟอร์มใหม่เหมือนกันซึ่งเราก็จะไม่รู้ว่า ใช่ สู้กันสัก
มันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าในอนาคต
ก็ต้องลองดูแต่ว่าไอ้ธุรกิจเกี่ยวกับพวกแบบ
มันมีปัญหาหมดเลยค่ะพี่ทุกบริษัทนะ
ถ้าเราย้อนกลับไปที่ถ้าเป็นของเฟซบุ๊กเอง
ปลดพนักงานไป หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะคะทั่วโลก ไม่ไหว
ก็คือถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะพี่โดยประมาณ

ดังนั้นคือมันเยอะมากแล้วหุ้นทุกอย่างคือมันลงหมด

ถ้าเราแบบไปย้อนดูคือเกือบทุกอันเลย
ดังนั้นเนี่ยค่อยไล่กันมาตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป
จนถึงปีหน้าเนี่ยธุรกิจที่มันเป็นเกี่ยวกับแบบ
เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นต้นทางอะแล้วมันก็มีแบบธุรกิจอื่นอื่น
ที่มันต้องใช้พวกนี้ด้วยหมดเลยมันอาจจะกระทบกันไปหมด

อาทิตย์ที่แล้วขึ้นมาอยู่สองชั่วโมง
แล้วขึ้นยังไม่เท่าต่ำสุดของเกาะรอบก่อนหน้าที่ขึ้นเลยตอนนี้

หนูลืมไปจะได้ไม่ปวดหัวเลยค่ะ

ช่วงนี้มันแบบ มันไม่ได้เลย
ลงทุนกับอะไรดีอะแม่ลงทุนกับอะไรดีอะ

ไม่แต่ในที่สุดที่ดินก็ลงทุนไม่ได้
ถูกต้องมากในที่สุดวันเนี้ย

แต่วันนี้มันทุกเราก็ต้องท่องเหมือนกัน

สวยบ้าเลยล่ะแปลกเว้ย

วันละครั้งโอ้โหมันจะเยอะอะไรขนาดนั้น
จะบอกให้ฟังว่าในที่สุดแล้วว่า

มาตลอดอยู่แล้วเนอะ ต้องบอกว่ามีขึ้นก็ต้องอันนี้เรื่องจริงคือมันมีขึ้นแล้วมันก็ต้องมีลง
พอมันลงถึงจุดต่ำสุดที่มันลงไม่ได้แล้วอะค่ะมันก็จะกลับขึ้นมาใหม่
มันก็เป็นวัตจักรแบบเนี้ย อย่าลืมบิตคอยน์ที่เมื่อก่อน
เคยเคยขึ้นไปเหรียญละล้านกว่าบาทสองล้านอะ
เราเริ่มต้นเท่าไหร่เริ่มต้นไว้ จึงหนึ่ง ดอนเดียวไม่ถึงดอน
แป๊บเดียวอะพอมันแป๊บนึงพอคนแห่ไปซื้ออ้าว
ใช่มันกระแสแบบใช่
อยู่ที่ว่าเราจะอดทนไหวไหมล่ะใจอะใจเนอะอืมอ้าว
ท่านผู้ชมฮะมีนักแสดงไต้หวันค่ะ
คือเหมือนปหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นแต่ในละครว่าโอ้โหไม่มีผู้รับมรดกไม่มีสืบทอดผู้มรดก
แม่บ้านจะได้ ถูกต้องไหมแต่อันนี้เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องราวประทับใจระหว่างเจ้านายและแม่บ้านเนี่ยนะครับ
แม้จะมีสถานะเป็นเจ้านายลูกน้องกันเนี่ยแต่พวกเขานั้นน่ะผูกพันกันมากกว่าที่คิด
อย่างเฉินสงซ่งยงนักแสดงอาวุโสจากไต้หวันเนี่ยเขาได้มอบเงินหลักล้าน
เพื่อตอบแทนให้กับแม่บ้านของเขานะฮะ โดยเขาเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อเดือนธันวาที่ปีที่แล้ว
ด้วยภาวะไตวายเขาไม่มีคู่สมรสหรือบุตรทรัพย์สินถูกแบ่งให้ญาติสนิท
มีรายงานว่าเขาก็แบ่งเงินจำนวนสี่ล้านบาทให้กับยูน
ยูนคนนี้เป็นแม่บ้านชาวอินโดนีเซีย ที่ดูแลเขามานานกว่าแปดปี อืม
ทั้งสองเนี่ยผูกพันเรากับพ่อกับลูกนะครับยูเนี่ยก็ได้เดินทางกลับอินโดนีเซียในเดือนมีนาคม
เพราะว่าเขาเสียชีวิตในช่วงเดือนธันวาคม แต่ถ้าสมมติมีคนดูแลเราวาระสุดท้ายฉัน
ให้นะ ฉันคิดอย่าง นี้ อยากให้คุณแม่อ่านเพราะแม่เคยคิดแบบนี้ เพราะ ยูก็คือหยวนไง
แต่คุณนายหยวนแก่กว่าฉันไงถ้าสมมุติคุณนายหยวนอยู่จนฉันตายฉันก็ให้นะ น่าเห็นไหม

เพราะว่าแม่บอกเลยว่าแม่จะหลานเหลินนะถ้าเกิดใครอยู่กับฉันจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ดูแล ไปใคร
ดูแล ตลกพี่กลัวยายหวนมาใส่ป๊อก ป๊อก

คลิปพี่มดโดนช้างถีบ

ไม่มีไม้กั้นนี่โอ้โหคุณแม่น่าจะกระเด็นไกล

ที่แองจี้เนี่ยมาถ่ายบอกคุณแม่ยืนเขาอีกค่ะไปอยู่ใกล้ๆอีกค่ะ
คือตอนแรกที่พี่มดเล่าอะภาพที่หนูเห็นในหัว

อะแล้วไม่ได้มีอะไรกั้นแล้วถีบ น้อยมันเพิ่งเล่น
จะออกมาเล่นด้วยนะ หนูว่าเขาเล่น เขาเล่น เออแรงเขาเยอะ เออ แต่แค่ตัวใหญ่ หนูก็ว่าถ้าพี่

มีอะไรกั้นนี่คือแบบ แล้วยืดออกมาเลยอะ น่าเห็นไหมมันถีบจริง ๆ

ค่ะไปถ่ายกับมันอีกมันถีบไงเธอ
ไม่ที่จริงเรานี่แล้วแม่
เรารอพี่หนุ่มอยู่ในรถเลยพี่หนุ่มไม่ลงมาถ่ายสักที ทำไม

ก็คงเป็นคนละคันไงอาจารย์ลักษณ์เขาก็ไปมูดูฝั่งนู้น
กันใช่ไหมคะและอะไรเงี้ยไอ้แจ้งกูเปิดเองเปิดคนเดียวก็อยู่กับช้างไง ช้างเลย อ๋อคนละหน่อย ได้ภาพได้ภาพ เหมือนทำ ช้างถีบจริงๆด้วย
มีพิธีกรในไทยสักกี่คนที่โดนช้างถีบคะ
ฉันเนี่ยแหละก็เนี่ยแหละให้ฉันไปยืนอยู่ข้าง
เอ้าไปพักโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะคุณผู้ชม
บ
โทนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่ม
เซรั่มลดเลือนริ้วรอย

ตอนนี้ใครเจอที่แองจี้กรุณาประนามนาง

จี้บอกว่าต้องไปก่อนเพราะ นางจะต้องไปขึ้นเครื่องบินกลับบ้านไปหาพ่อหาแม่นางบ้าง อืม
กลัวคนเยอะ กลัวรถติด ใช่ไหมวันนี้ วันนี้รถติด
สนามบินกลับมาคึกคักกันแล้วให้นางกลับบ้านไปก่อน

เรื่องเก่าไปมีเรื่องให้ใหม่มาให้เผือกกันอีกแล้ว
ล่าสุดเพจเจ๊มอย๑๐๘

ของสาวรายหนึ่งที่หิวแสงอยากมีซีน
โดยเจ๊มอยเล่าว่ามันมีชะนีคนหนึ่งที่หิวแสง
พยายามทำตัวไปสนิทสนมกับดาราคนดัง
แล้วก็ยัดเยียดความเป็นเมียให้ แรง
บางทีไม่ได้สนว่าคนคนนั้นจะมีเจ้าของไหม
ชอบไปโพนธนาว่าสนิทกับเจ๊มอย
บางทีก็สร้างแอคหลุมส่งข่าวตัวเองกับผู้ชายให้สื่อ
นางคงไม่รู้ตัวเลยว่าผู้ชายในวงการเขาขยาดนางกันเป็นแถวแล้ว
ขนาดพระเอก ผิวเข้ม ช่องมากสี
ก็พระเอกช่องเจ็ดมันก็ผิวเข้มหมดหรือเปล่าวะ

แล้วก็พระเอกหน้าใหม่ของช่องเกษตร

พี่มดใบ้ให้อยู่ว่าเป็นอะไรบ้างแล้วยังไงอีกอะแกะคำ
พระเอกช่องแปดก็มีแต่พระเอกหน้าใหม่หมดเลยนะไม่ค่อยมีพระเอกหน้าเก่า

เขาเป็นเพื่อนกันคือพระเอกช่องเจ็ดกับพระเอกช่องแปดเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันอ๋อค่ะ
นางก็อ่อยทั้งคู่ ตีเนียนเป็น เอฟ ซี

คู่รักดารามคู่หนึ่งมารอบหนึ่งแล้ว
มีคนมาฟ้องพฤติกรรมของนางหลายคน

สนิทคือเคยเจอพูดคุยกันบรา
เคยคุยกันตอนไหนหรือเคยปลอมเป็นแอคหลุม

เขาไม่ได้อยู่ในวงการถูกไหม เออใช่อยากรู้ว่าผู้หญิงตกลงผู้หญิงเป็นคนในวง

คือเก่งกว่าเราเยอะเลย บางเรื่องเรายังไม่รู้เลย ถูก

แฟนฉันเปิดตัวแฟนสาวบอกว่ารักเป็นของขวัญปีใหม่

คือผู้หญิงอะดีมากฉันอยากให้มันแต่งงานกันเลย

ผู้หญิงอดทนผู้ชายชั่วอย่างมันมาแรง
ตอนแรกเนี่ยที่มันต้องเปิดตัวเพราะอะไรรู้ไหม ผู้หญิงเขาไม่เลิกคุยกับมัน เพราะ ไม่ยอมคุยด้วย ถ้าไม่ถ้าไม่เปิดตัว
เจนก็จะเลิกคุยเหรอหรือคืออะไร มันทำเลวใส่เขา
จนฉันต้องโทรศัพท์ไปบอกไอ้หญิงฉันขอโอกาสให้มันอีกครั้งหนึ่ง

ไม่แสดงว่ารู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะใช่ไหม

ตอนนี้เขาบอกว่าของขวัญปีใหม่ของผมเลยนะ
มันแอปเธอ เป็นผู้หญิงที่อยู่ด้วยแล้วชีวิตมันดีขึ้น

อืม อืม
พี่มด พี่มองหน้าหนูทำไมก่อน
แล้วผู้หญิงรวยนะผู้หญิงไม่ได้จนนะ

เขาก็ต้องมีข้อดีแหละพี่
หมายถึงว่าเขาก็ต้องมีข้อดีสิ

วันนั้นเขาขอให้ฉันบุ๊กแฟลตมาเบอร์ให้เขา

เดี๋ยวใส่เสร็จมันก็ขาย

นั่นแหละมันก็แบบว่าอันนี้คือเพิ่งคืนดีกัน
ดีแล้วคนเข้าไปแซวกันสนั่นไอจีเลยบอกว่าน่ารักทั้งคู่ วันละไหว้ล่ะอย่างนี้นะเออดีแล้วพี่แจ๊คอะน้อง happy ก็โอเค ค่ะ
พาไปดูอีกหนึ่งซุปตาที่ก็ดูแล้วน่าจะแฮปปี้เหมือนกัน
เพราะว่าทุ่มเงินสิบเจ็ดล้านปอนด์สร้างบ้าน

คริสเตโนโรนัลโดค่ะ ซุปตาสุดหล่อในวัย สามสิบเจ็ด ปี
อยากจะดูบ้านนางไปดูในเน็ตฟริก มีเลยอะ เออ
เขาบอกว่าเขากำลังทุ่มสร้างบ้านในฝันอยู่ค่ะตั้งใจจะอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่
กับภรรยาแล้วก็ลูกทั้งห้าคนของเขาหลังจากเกษียณจากอาชีพ
ก็คืออาชีพนักฟุตบอลใช่ไหมบ้านของเขาเนี่ยมีสระว่ายน้ำทั้งในร่มและกลางแจ้งนะคะ
มีโรงรถบรรจุซุปเปอร์คาร์ได้มากถึง สามสิบ คัน ซึ่งเขาซื้อที่ดินอยู่ห่างจากเมืองชายฝั่ง
แค่สิบนาทีนี่นี่ดูดูสภาพบ้านเห็นไหมคะ ซื้อด้วยเงินเจ็ดล้านปอนด์ ดูในนั้น
และเจ็ดล้านนี่คือซื้อที่ สิบเจ็ด ล้านเนี่ยใช้ในการก่อสร้างบ้านขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน ตารางฟุต
น่าจะเสร็จต้นปีหน้าคิดเป็นเงินไทยก็เจ็ดร้อยล้านกว่า โอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ที่อังกฤษเหรอ
ที่โปรตุเกส โปรตุเกสเออที่ลงใน Netflix ไม่ใช่หลังนี้สิ นี่คงจะสร้างใหม่ อันนี้สร้างใหม่ อันนี้เขาบอกเป็นบ้านในฝันใช่ สร้างใหม่เลยกำลังทำอยู่ยังไม่เสร็จ
เสร็จต้นปีหน้าค่ะ ความคริสเตียโน่เนาะ ครับ ถือว่าเป็นคนที่มีไอจี

ค่ะพี่ตอนนั้นเราเคยมีลงอยู่ข่าว

อันนี้ถ้าถ้าเป็นเป็นของตั้งแต่กุมภาต้นปีนะคะ

ก็คือโรนัลโดนี่แหละ

แต่มินคิดว่ายอดอาจจะ

ใช่ใช่ติดอยู่แล้วติดอยู่แล้วค่ะอันนี้คือ
อันนี้คือผลเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ
เดี๋ยวกลับมากันฮะ

ใครยายเบนเหรอใช่ ยังไงยังไงยังไง ข่าวออกมาคือ

กับแบบว่าผู้ประกาศข่าวชื่อดังของช่องถูกไหมคะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่าเนี่ยเข้าใจผิดกันทั้งประเทศเลย
คือแฟนฮือฮานะคะเมื่อคุณเบนเนี่ยค่ะ
เรวิยานันต์เคยบอกว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับผู้ประกาศข่าวชื่อดัง
กระทั่งพบว่าอ๊อฟชัยนนท์เนี่ยค่ะก็มีการโพสต์ภาพสาวเบนเนี่ย
กับกล้องตัวใหม่พร้อมกับระบุบอกว่า Happy Birthday
คุณเขาได้ของเล่นใหม่แล้วซึ่งก็นับว่าเป็นการเปิดตัวอย่างชัดเจน
ล่าสุดสาวเบนก็เลยเปิดเผยบอกว่าเราเพิ่งคุยกันจริงจังได้๓๔เดือน
แต่รู้จักกันมานานแล้วไม่เคยจีบกัน

ถามว่าทำไมกับคนนี้เปิดใจคุย
เบนบอกว่าตอนแรกเนี่ยพอคุยแล้วก็มีการเจอกันก็พบว่า
เป็นแฟนคบกันอะไรอย่างนี้ไงใช่ก็เลยงงกันไม่รู้น้อยยายเบนยายเบนคุณหนูเบนลูกสาว
ลูกสาวตัวแสบสุดแล้วเนี่ย จริงๆเนาะ เยเบน สรุปยังโสดเนาะ ไม่ไม่เขาบอกว่าเขาคุยคุยแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าตอนนี้ยังไม่
ใช่แฟนน้องบอกแบบนี้ สวยจริงจริงเขาก็สวยตั้งแต่แบบแรกๆนะหนูดูละครเรื่องแรกที่เขาเล่นอะ สงครามนางงาม

วันนี้สิบเอ็ด สิบเอ็ดไปกันก่อน

วันนี้ไปก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป